แต่หนึ่งคดีแยกเป็นสองเรื่องเป็นของป้าติ้นเขากับเพื่อนสองคน
คดีหนึ่งคือหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบกับป้าติ๋ววันนี้ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับ
แต่ว่าคดีที่มีกับป้าดานะฮะป้าติ้นแจ้งความป้าดาไว้หนึ่งเมษายนสองห้า
บอกซื้อลอตเตอรี่กันที่กรุงเทพเนี่ยแต่ป้าดาเอาไปขึ้นเงินคนเดียวเนี่ยนะครับ
แต่ทีนี้ถูกเปิดเผยว่ามีหมวดโค้ก มาช่วยป้าติ้น ในการให้สำนงสำนวนอะไรพวกนี้นะครับ
วันนี้ป้าติ้นหรือว่านางเรวดีหาแก้วได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ไม่กลัวนะครับหลังจากถูกนายอาจรุยะไปแจ้งความดำเนินคดีกับกองปราบราม
แจ้งความหมวดโค้กด้วยนะครับกรณีนำเอกสารลับทางราชการมาเปิดเผย
เพราะเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารที่มีผลกระทบกับคดีของตัวเธอ
และยืนยันว่าเอกสารที่ได้มานั้นแอบนำมาจากโต๊ะทำงานของหมวดโค้กที่สอนอประเวศ
ระหว่างนั่งรอหมวดโค้กออกไปที่เกิดเหตุ
แอบนำเอกสารที่หมวดโค้กเตรียมไปมอบให้กับตำรวจกองปราบไปถ่ายเอกสาร
แล้วก็เอาเอกสารไปเก็บไว้ที่เดิม
ก็มาจากสอนอประเวทไงเอามาจากผู้หมวดเขาเอาวางไว้บนโต๊ะใช่ไหม
มอบให้กองปราบอะมันจะมีสำนวนต่าง
อะไรที่เขาสอบปากคำไว้ทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็มีผลของกองฉลากรวมอยู่ด้วย

มีความเชื่อมั่นในตัวเองคือว่าป้าเซ็นชื่อไว้เนี่ยมันจะไม่มียังไง ป้าก็เลยบอก เขาเลยออกไป หยิบสำนวนมา
เขาออกไปคดีรถชนหรืออะไรนี่แหละเขาออกไปสามสี่ชั่วโมงอะป้าก็มีโอกาสช่วงที่
ป้านั่งอยู่สามสี่ชั่วโมงเนี่ย เอาเอกสารนั้นไปถ่ายเอกสารมา คือป้าหมายความว่าป้าหยิบออกมาเลยเหรอฮะ ใช่ป้าหยิบออกมา ป้าก็ยอมรับว่าป้าหยิบ
ออกมาจริงๆเพราะว่า ป้าเปิด อันนี้มันเป็นทรัพย์คือเอกสารมันความผิดมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรป้าก็รู้ ป้าก็ยอมเพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่ป้าจะต้องใช้ต่อสู้คดี แล้วข้างในในในในในหลักฐานนั้นนะมันเห็นลายเซ็นป้าอยู่ อย่างนี้มันก็เป็นการลักทรัพย์ ไหมป้า ก็ ก็ยอม ป้ากลัวไหมว่าป้ากลัวไหมว่าถ้าเกิด เออ เออ
นายอาชิริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไปแจ้งความที่กองปราบ
ให้เอาผิดหมวดโค้กฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะฮะ
แต่ป้าติ้นยืนยันว่าหมวดโค้กไม่มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เป็นเธอนี่แหละที่เป็นคนไปเอาเอกสารของหมวดโค้กจากลิ้นชักมาเอง

นะครับ ไม่ไม่ตอนนั้นโอนคดีไปกองปราบแล้ว

ไม่พี่ไปทำเรื่องโอนคดีมันมีหนังสือโอนคดีอยู่
ก็คุณอัจฉริยะแหละเป็นคนพาป้าไปร้องโอนคดีไปกองปราบ
การทำคดีเนี่ยที่เขาทำคดีกันเนี่ย

เขาพยายามที่จะเขาพยายามที่จะเปลี่ยนสำนวนการสอบสวนอยู่เรื่อย
เขามีการเรียกพยานเราไปกับคำให้การ เข้าใจไหม
เขาให้การมาเป็นประโยชน์ฝั่งบ้านในตอนแรก

ก็คนนี้ข่มขู่เขาไงรองภูมิกับไงสามเปอร์เซ็นต์

เขาพูดว่ายังไงตอนที่เรียกรับเนี่ย
เขาบอกคดีนี้พี่จะให้ผมเท่าไหร่

พูดเอง จากยอดยักยอกไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัว เพราะมันเป็นเรื่องจริง ป้าก็มีหลักฐานหมด สามเปอร์เซ็นต์จากยอดเท่าไหร่ อ่า
พาดพิงไปถึงรองภูมิกับสอบสวนสนประเวทด้วย

ความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกัน

ตามที่นายอัจฉริยะเปิดเผยด้วยนะฮะ

มีการจ่ายเงินค่าอาหารด้วยกันนะ
พบกันบ่อยป้าติ้นบอกว่าไม่เคยไปรอหมวดโค้กหลังเลิกงาน
หรือว่าชวนไปกินข้าวทุกอาทิตย์ตามที่นายอาชิริยะกล่าวหา
พร้อมกับประนามนายอัจฉริยะว่าที่ผ่านมา
เคยทำคดีให้กับเธอจนเธอไว้ใจมอบพยานหลักฐานต่างให้
แต่สุดท้ายแล้วกลับนำหลักฐานที่เธอมอบให้

แอบหยิบจากลิ้นชักเอกสารของหมวดโค้กเอง
แต่วันที่มาให้สัมภาษณ์กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวันเสาร์

ลองฟังดูหน่อยไหมลองฟังดูนะครับ

อืมคือวันนั้นอะเขามอบเอกสารให้ป้าเอาไปให้กองปราบครับ
คือเขาไม่มีเวลาไปเขาก็บอกว่าพี่ช่วยเอาไปให้กองปราบให้หน่อย
พอดีป้าก็เลยแบบว่าทำไมกองฉลากเนี่ยเขาตอบมาว่าไม่มีลายเซ็นต์ป้า
ป้าก็เลยมีความสงสัยเซ็นชื่อไว้จนฉลากจะขาดนี่นะไม่มีลายเซ็น
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ป้าก็เลยแบบยังไงก็ขอเปิดเอกสารดูดีกว่า

ยืนยันว่าเป็นหนังสือส่งขอข้อมูลอย่างถูกต้องไปดำเนินการอะไรอย่างนี้เหรอ?
มันเป็นข้อมูลของกองฉลากเลย เออ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วป้าก็เลยบอก อืม ขอค้าน ครับ
ในเมื่อถ้ากองฉลากตอบมาว่าไม่มีลายเซ็นป้ามันไม่ใช่ละ
คือมันเกิดความว่ามันไม่ใช่ป้าก็เลยทำยังไงป้าจะขอเปิด

ดานใช่ที่หลักฐานมันออกมาอย่างนี้
ป้าก็เลยแบบตัดสินใจเปิดดูหลักฐานว่าดูชุดที่เราเซ็นชื่อไว้สิมันมีไหม
พอเปิดไปเปิดไปอ้าวนี่ไง รอยลบ รอยฉลากลบรอยเขียนทับเห็นชัดเจน แล้วชื่อป้ายังอยู่
นี่ไงบอกว่าหมวดโค้กฝากให้เอาไปให้กองปราบก็เลยเปิดดู
เราก็ลองเปรียบเทียบให้ท่านฟังดูนะฮะที่เหลือก็ลองตัดสินใจ
แล้วก็ดูกันต่อไปในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคดีนี้อีก